สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ

เสลดติดคอ ใช่เหรอ ดื่ม

อืม
สักนิดนึงแมนใบเตย
คือต้องบอกว่าจริงวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือจะมีการเชิญคุณแมนกับคุณใบเตยไป
ปรากฏว่าอายการก็มีการเลื่อนฟังคำสั่งคดีของใบเตยแล้วก็
พยานเนี่ยเขามีเอกสารจำนวนมาก
แล้วก็มีบางประเด็นที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ

นัดใหม่อีกครั้งวันที่สิบเมษายนนี้ค่ะ

นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกอัยการ
ก็มีการเดินทางไปยังสำนักงานอายการสูงสุด

เขามีการยื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไป
เนื่องจากว่าใบเตยเองเนี่ยเครียด
แล้วก็ป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล
บอกว่าอายการให้ผ่านในการขอเลื่อนนัดอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะนัดฟังคำสั่งในวันที่เก้าพฤษภาคม
เนื่องจากว่าใบเตยเนี่ยมีอาการเครียด แล้วเราก็มีหลักฐานยืนยันหมดไม่ได้คิดหนีไปไหน
รวมไปถึงมีปัญหาเรื่องของหลักทรัพย์ที่เราต้องใช้ประกันตัว
และพบก้อนเนื้อไส้ติ่งค่าตับก็ยังสูงเลยต้องกินยาแก้อักเสบไว้ก่อน
เพราะว่าก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงเอาไว้ในช่วงแบบนี้ซึ่ง เขาบอกว่าพอเราได้รู้ว่า
จากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการเตรียมหลักฐานเพิ่มเติมที่สงสัยอยู่เราก็สู้ในแบบของเราทั้งสองคน
มันแตกต่างจากเคสอื่นเพราะว่าเราถูกสังคมจับจ้องซึ่งเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
แต่เราก็ต้องเคารพในฝั่งของที่เขาสั่งฟ้อง แล้วเราก็ต้องหาหลักทรัพย์มาประกันตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

เพราะว่าดูจากไม่กินข้าวเครียดมาหลายวันแล้วเพราะเรารู้ว่าเขากลัวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เราก็สามารถคิดไปได้ต่างนานานะครับก็เครียดแล้วก็ความดันขึ้นสูง
ตอนนี้ รอผลฉีดเลือดเมื่อวานฉีดสีฉีดสีเข้าไปนะครับก็พบคล้ายๆเนื้อที่มันงอกมาเป็นติ่งอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่าก็เพราะวันนี้พี่ก็ทำเรื่องนะครับจนถึงตอนเช้าเลยส่งทนายมาก่อน
มันก็เลยดูว่า อย่างนู้นอย่างนี้ไปต่างนานาแต่พี่มาอยู่แล้วแต่พี่รอคำสั่ง
ถ้าสมมุติถ้าจะสั่งจริงพี่ก็ต้องมาพี่มาอยู่แล้วแต่ว่าต้องเอาใบเตยมาด้วย
เพราะไม่งั้นผ่าไปตอนนี้มันมาไม่ได้เดี๋ยวก็ข่าวก็ไปต่างนานาอีก
ยินดีอยู่แล้วครับเพราะว่าตั้งแต่แรกเราสู้ตั้งแต่ชั้นพนักงานจนถึงชั้นนี้นะ
มันไม่มีในหัวแต่เราเรายอมรับว่าเราสู้เพราะเรามีหลักฐานอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อวาน
เรามีแค่นั้นจริงๆเราพยายามจะสู้เราขอความ เป็นธรรมเราขอพยานมาเพิ่มท่านก็ให้โอกาส

ศักดิ์ค่ะเราก็ได้ยินไป
ทีนี้ก็ต้องรอไปดูนะครับว่าในมุมของทั้งสองคนเนี่ยจะชี้แจงในมุมไหน

ก็คือเหมือนกับไปร่วมกันช่อโกง
แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าในมุมของใบเตยเนี่ยจะโดนรู้สึกว่าจะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท นะฮะ เก้าแสน อืม
บาทอันนี้ก็คือใบเตยก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่าที่มาที่ไปของเก้าแสนกว่าบาทเนี่ย
มันมีอะไรยังไงบ้าง อ่า นะครับซึ่ง ที่เขาออกมาชี้แจง กระเป๋า
คุณใบเตยเองก็ได้มีการออกมาชี้แจงบอกว่ามันมีเรื่องของกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ
แล้วก็อันดับที่สามเป็นเงินที่ทางฝั่งของ ตัวของภรรยาของคุณอภิรักษ์
ได้มีการเหมือนแบบถอนเงินสดมาให้แล้วเขาก็ใช้คืนกลับไปโอนคืนกลับไปให้ เนี่ยนะครับก็คือ
วงเงินก็คือรวมๆอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าแสนกว่าบาทอันนี้คือในมุมของใบเตย
ทีนี้ใบเตยถามว่า จะหลุดหรือไม่หลุดอยู่ที่หลักฐานของใบเตย
ว่าใบเตยเองเนี่ยมีเอกสารในการซื้อขายเรื่องของกระเป๋าเนี่ยชัดเจนแค่ไหน
ใช่ไหมฮะสองมีพยานไหมมีหลักฐานอะไรที่จะมากล่าวอ้าง
คือถ้ามีถ้าใบเตยมีผมก็เชื่อว่า มันก็ต้องไปสู้ต่อสู้กัน นะฮะ
มุมของคุณแมนก็เหมือนกันแต่คุณแมนเนี่ยก็คือ
คุณแมนจะมีเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยสิบกว่าล้าน
ทีนี้สิบกว่าล้านนี้คุณแมนรับมาจากเขาได้ยังไง
อันดับแรกคุณแมนบอกว่าอ๋อเป็นค่าพระเครื่องนะฮะ
เพราะมีการซื้อขายพระเครื่องกันเกิดขึ้น
แล้วคุณแมนก็บอกว่าก็จริงแล้วเนี่ยก็ถามว่ารู้จักทางฝั่งของอภิรักษ์ได้ยังไง
ก็รู้จักผ่านเพื่อนของรุ่นพี่ของตัวเอง
ต่างนานานะฮะแต่แน่นอนว่า คุณแมนอ้างว่า
ได้มีการ ขายพระคือปล่อยให้เช่านะ
พระสมเด็จองค์นึงแล้วก็มีพระอะไรสักอย่าง
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไป พิสูจน์กันนะ
เพราะว่าในเวลาที่ทางฝั่งของอายการก็สอบ
เขาจะไม่ได้สอบแค่คุณแมนคนเดียว

โอเคคุณแมนเงินนี้โอนเข้าบัญชีคุณได้ไง
คุณแมนตอบมาบอกอ๋อโอเคครับผมขายพระให้กับทางอภิรักษ์ครับ
อ่า การขายพระไม่มีบินอยู่แล้ว

ซื้อพระเข้าไป อภิรักษ์ตอบว่ายังไง อ่า ถูกไหม อืมซึ่ง นี้เราไม่รู้เลย
ยึดทรัพย์ของอภิรักษ์เนี่ยมีการไปตรวจสอบแล้วมีการเจอพระ
สี่องค์นั้นไหม เหล่านั้นไหมของของคุณแมนไหม
ถ้าไม่เจอก็ต้องไปสอบพี่รักว่าพระพวกเนี้ยไปไหน มันต้องมีการสอบกันอะไรอย่างเงี้ย ไหนอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้สอบฝั่งเดียวเขาต้องสอบทั้งสองฝั่ง
แล้วก็ต้องไปดูความเชื่อมโยงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นอย่างไร อืม
ถ้าเกิดอภิรักษ์เขาตอบสมมุตินะถ้าอภิรักษ์ตอบมาบอกว่า
ผมไม่รู้เรื่องครับ จบเลย จบเลย ไม่เคยเช่า อืม
แต่ถ้าพี่รักบอกว่าอ๋อก็เคยนะครับ เออผมเก็บพระไว้ที่นี่นี่
อ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ต้องไปดูว่าพระอันนั้นน่ะ ค่ะ
มีจริงหรือไม่มีอีกอะถ้ามีขายไปให้ใครต่อ อืม
คุณแมนก็ต้องชี้แจงให้ชัดเหมือนกัน อันนี้คือเป็นในมุมของคุณแมนนะดีเจแมนนะ
แต่ว่าเอ่อสองคนนี้จะต่างกับพิงกี้อย่างหนึ่ง อืม
คือตัวพิงกี้เนี่ยไปมีชื่อในบริษัทร่วมกันเลย อืม
แต่แมนกับใบเตยเนี่ย ไม่ได้มี ค่ะ
เพียงแต่ต้องชี้แจงเรื่องการเงินที่มีการโอนเข้ามาให้คุณแมนเนี่ย
ชัดเจนที่สุด อืม อย่างใบเตยเก้าแสนกว่าบาท
เก้าแสนกว่าบาท ส่วนดีเจแมนก็สิบสามล้าน ใช่ค่ะ ก็รวมแล้วเกือบสิบสี่ล้าน
อ่าสองคน เนี่ยแหละฮะทีนี้ไอ้ประเด็นที่ว่า
ล่าสุดมีประเด็นข่าวออกมาว่าหนี อืม
ตรงนี้ตอบไม่ได้ ว่าจะหนีหรือไม่หนี ว่าจะหนีหรือเปล่า
เพราะว่าแต่ถ้าเกิดถามความรู้สึกของผมนะ
ถ้าเป็นผมนะถ้าจะหนีผมคงหนีไปตั้งแต่แรก
อืม แต่ว่าวันนี้ ก็ต้องไปดูเหมือนกันว่า เอ่อ
ในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อืมเพราะดีเจแมนบอกว่าตอนนี้ก็คือเขากำลังพยายามหา
เรื่องของหลักทรัพย์ที่เอาไว้ใช้ประกันตัวที่ อืม
เพราะเขาก็เหมือนกับว่าเขาเตรียมตัวสำหรับการประกัน

เขาแสดงเขาก็ต้องรู้ตัวว่าเขามีสิทธิ์ที่จะโดน
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า

ชี้แจงที่มาที่ไปของเงิน
ที่มันมีการโอนเข้า

ไม่ผิด

ไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัวก็สู้ ถูกไหมเท่านั้นเอง อืมหรืออย่าง
เนี้ยก็จะเป็นที่กังขาว่า แล้วทำไมถึง เลื่อน เพราะเคยเลื่อนมาแล้วนัดหนึ่ง แล้วก็มาเลื่อนอีก ในนัดนี้ ค่ะ อืมซึ่งอัยการให้เลื่อนได้เนี่ย ฮะ จำดีดารินยังได้ไหมดารินยังที่ตอนนั้นจริงๆแล้ว วันนี้จริง ๆ แล้วล่าสุดผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าอัยการ
เดี๋ยวเรากลับมาเล่าเนอะอันนั้น เดี๋ยวกลับมาค่ะ เอาเอาไปไปไปเคารพทงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมา เอาละอีกหนึ่งเรื่องดารินยังนะฮะเรารู้จักดารินยังกันมานานเนี่ย วันนี้
เขาเป็นแฟนของ ซาร่า ของเออ ซาร่า ซาร่า
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคนก็ไปดูนึกว่าดารินยังเนี่ยเป็นยังไง
วันนี้อายการมีคำสั่งฟ้องดารินยังนะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอายการเจ้าของสำนวนเนี่ยพิจารณาคำร้องแล้ว
มีคำสั่งให้ฟ้องนายดารินยัง
ซึ่งมีรายชื่ออยู่ในการควบคุมหนึ่งราย
แล้วก็อนุญาตให้เลื่อนฟังคำสั่งคดีของดีเจแมนกับใบเตยกับพวกเนี่ย
ออกไปถึงวันที่เก้าพฤษภาคม ดารินยังเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญานะฮะไคยางหุย
ชื่อเขาจริงไคยางหุยนะครับเป็นชาวสิงคโปร์
ซึ่งเขาอายุสามสิบสองปีแล้ว เขาทำงานในประเทศไทยมาเป็นสิบปีนะฮะ
ทำงานในประเทศไทยมาสิบปีพูดไทยได้แต่อ่านภาษาไทยไม่ออก
คือเขียนกับอ่านไม่ได้อืมดารินยังเนี่ย
ก็ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจจนร่ำรวยทำงานร่วมกับอภิรักษ์โกธิ
คนก็ถามอ้าวดารินยังเนี่ยมีหน้าที่อะไร ดารินยังเนี่ย จริง ๆ แล้ว
ดารินยังเนี่ยมีหน้าที่นำเงินออกนอกประเทศ อืมเขาเป็นต่างชาติอยู่
แล้วก็เอาเงินไปที่สิงคโปร์ปุ๊บก็จะแปลงเป็นบิตคอยน์ อืม
นึกออกไหมก็จะแปลงเป็นบิตคอยน์จนครั้งหนึ่งเนี่ยทางเพจเขาเคยบอกโหอภิรักษ์มีบิตคอยน์เยอะมาก
เคยมีมีมีมีบิตคอยเยอะเลยล่ะนะฮะ นี่ก็เขาบอกดารินยังเนี่ย ก็ผันตัวเองไป
ไปเป็นคนที่แบบว่าแปลงสกุลเงินดิจิตอล นะฮะนั่นก็คือ เหตุผลที่ต้องมีการออกหมายจับ เนาะ ครับ อืม นะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไปเกิดขึ้นในรายการของไฮโซชื่อดังนะฮะ
เดี๋ยวนะ พี่อย่าว่างูงี้นะ แล้วคนคิด
วันนี้ไทยรัฐอะไทยรัฐอ๋อ
เป็นภาพของแพรรี่กับลีน่าจังใช่ไหมคุณลีน่าจัง
มีภาพของคนนี้อยู่ข้างหลังพี่เห็นป่ะไม่รู้ มีภาพพี่มดอยู่ข้างหลังในนั้น เห็นแล้ว แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้เอ่ยเลยว่าเป็นเป็นคุณ
หรืออะไรยังไง เหรอ อ้ายแต่หนุ่มคนไทยเขารู้กันหมดแล้ว คือพี่บอกว่าอย่างแรกบอกเป็นรายการพี่คือพี่บอกว่าถ้าสมมติพี่ไม่ นั่นข้างหลังข้างหลังนะปาก
แล้วภาพนี้อยู่ในไทยรัฐ อินสตาแก รมวันนี้ แล้ว ภาพเนี้ยทำไมไทยรัฐถึงไม่เลือกภาพให้มดดำเลยอะ อีหนุ่มมึงไม่ต้องปั่นต่อได้ไหมเงียบ เงียบสงบปากสงบคำ ป้ามันเออ ทำไมอะ ไม่แล้วมดดำดูผ้านี้สิปากผ้านี้สิ

หนุ่มทีมงานเธอก็เป็นคนมาทำ

ฉันเวอแล้วฉันไม่รู้คือตอนนั้นก็แบบว่าจบแล้วด้วยนะ

เด็กดาราใหม่สิบสองคน

คือบอกว่าพี่มดดำไม่สามารถมูฟตัวเองไปไหนได้แล้ว
ขอถ่ายรายการที่บ้านแล้วก็เสร็จจากแฉก็ห้าทุ่มเที่ยงคืน
ก็คือพี่เป็นพิธีกรถูกไหมล่ะ

ถ้าสมมุติรายการจะไลฟ์จะ
กูก็เอามาจากมึงนั่นแหละ ความสำเร็จกูมาจากมึงนั่นแหละหนุ่มเอา เดี๋ยวเดี๋ยว

มานั่งทำกับข้าวเพราะฉันเป็นคนกินดึก

ใครเป็นพิธีกรบ้างก่อน ใครเป็นพิธีกรบ้างลีน่าจัง ถูกไหม

แล้วคือคนที่แบบเอาง่ายคนที่อยู่รอบตัวฉันทั้งหมดอะ ทุก คนน่ะแหละ ก็คือบ้านมันคือทุกคนมันจะอยู่กับ อ่าอ่า แล้วก็มารวมกันตรงเนี้ย
ดำจนกว่ามันจะหลับถูกต้องไหมล่ะอันนี้คือแบบปกติของบ้านมดดำอยู่แล้วอะ ไม่ทีนี้อยากจะรู้ว่าวันนั้นน่ะลีน่าจังหรือไพวันน่ะ

กันพอดี ปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ของคุณน่ะ นุ๊กเหรอ
จะใช้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ของผมเขาเคยทำงานกับผมในวันกัญชัย
โปรดิวเซอร์คนนี้แล้วเขาเป็นทีมงานของคุณต้นชนลำพี
อ่า แล้วก็เป็นผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการนุกเนี่ยเก่ง นะ ค่ะ
ก็ นุกอะ ปรากฏว่านุกอะเขาก็แบบว่าเอางี้พี่อะเขา ทำให้อ่า
แต่อันนี้ก็เขาบอกพี่ไลค์แล้วกันบอกฉันบอกจะไลค์อีกทำไมคุณ
แล้วดูดิตั้งใจมาใส่เอาสีเหมือนกันมาขึ้นคู่กันเลยอะ
เขาก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้นะวันนั้นน่ะ อ่าแล้วยังไงไม่เป็นไรพูดว่าไป
เขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าไลค์หน่อยแบบไลค์แบบว่าให้รายการหน่อยโปรโมท
ค่ะซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อรายการ เกี่ยวอะไรกับเนื้อรายการเลย
ระหว่างการไลฟ์แล้วไงต่อพี่ คือปรากฏเริ่มไลฟ์ปุ๊บคนก็แบบอยู่ดีอะเม
เข้ามาดูกันเต็มเลยใช่ไหม ติ๊กต๊อกพี่มีคนดูเจ็ดแปดพันนะ
ก็งงพี่ก็ไลฟ์ติ๊กต๊อกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคนอื่นเขาก็ไลฟ์ไปเรื่อย
ก็เถียงไปเถียงมาสักพักนึง ก็บอกว่าไป ไปไปไปว่าเขาอะไรก็ต้องยอมรับแหละ
ตอนแรกไม่มีใครดูเลยนะไม่มีใครรู้จักเลยอะ อืม
มันจะหาว่าคนก็ต้องฉันบอกคอยดูนะคนก็ต้องหาว่าเซ็ตอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้เซ็ตเลย ทุกอย่างมัน automatic หมดเลย คือไม่พี่ก็ไม่รู้
เหมือนกับที่ลีน่าเขาพูดนั่นแหละก็ถูกว่าถ้าไม่มีฉันไม่มีคนดูของเธอหรอก
มันก็อาจจะจริงอะ อืม อืม แล้วยังไงต่อ จริง
คือพอพอพออยู่คนละเทปใช่ไหมอ่าแล้วเสร็จปุ๊บมาเจอกันได้
วันจะกลับบ้าน จะกลับแล้วเพราะนางจะไปหาแฟน
แพรรี่ เออแพรรี่นางจะกลับบ้านแล้วนางบอกพี่มดแต่หนูจะไปหาแฟนหนูแล้วแฟน
เออเออ ในระหว่างนั้นปุ๊บก็กอดกันอะ
ในระหว่างกอดก็คือเอาง่ายๆ คุณลีน่าคงจะคิดว่าเหมือนต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปดึง ดึงวิก อืม อ่า ดึงวิก
เข้าใจป่ะฉันก็ไปนั่งอยู่ในห้องของฉันนะเธอ
เขาอะคือช่างผมก็คือกล้องอะไปใส่

แล้วนางก็แบบว่าไปร้องไห้

ระงับสงบสติ อารมณ์คือ สงบสงบสติอารมณ์

กลับไปถึงปุ๊บนางก็ไลฟ์
ก็เลยตอนนั้นก็ยังไม่มีตอนนั้นคุณลีน่าเขายังไม่รู้มันก็เลยบอกพี่ลีน่าตอนนี้มันเป็นเรื่องแล้วนะ
พี่มันเป็นเรื่องจริงนะเขาโกรธนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาโกรธคือแต่เขาก็บอกที่ผ่านมาคือพี่เอาก็เขาไม่เขาแสดงอะจะเอาอะไรกับเขาอะไรเงี้ย
นางก็บอกนางเป็นโรคซึมเศร้านะมดดำอะไรอย่างเงี้ย

ไปบ้านตีท้ายครัวไปบ้านเขาตีท้ายครัวเทปที่ผ่านมา
แล้วก็เลยบอกพี่เดี๋ยวพี่มามานะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอามาพี่มาออกรายการนะอะไรเงี้ยเราเรา แบบก็ไม่ได้ให้เงินเขาอย่าง อ่า

จังทำไปเนี่ยเหมือนกับไม่มีมารยาทเออเป็นสิ่งที่ไม่ควรแล้วเหมือนกับเป็นเป็น
แบบเป็นคอนเทนต์ขยะที่ไปดึงแบบผมเขาออกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ควรมีใครต้องถูกให้ทำให้อับอายแบบนี้หรือว่าเป็นเหยื่อของคอนเทนต์ขยะเพียงเพื่อแลกกับยอดวิวเยอะๆต่ำจริงๆเนี่ยต่ำกว่าที่คิดไว้เยอะมากต่างๆนานาเนี่ยคือเห็นไหมฮะ
อย่าทำนิสัยแย่แบบนี้ไม่ว่ากับใครนี่คือในช่วงแรกที่แพรรี่ได้มีการออกมาพูดแบบนี้
พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผ่านไปปุ๊บรีน่าจังก็ออกมาแล้วฟาดเหมือนกัน
วีน่าจังก็บอกเลยบอกว่าทำไมมึงจะต้องมาอะไรนักหนา
ไม่เห็นจะต้องมาอายอะไรเลยทีหม่ำทีกัญชัยที
คุณนู้นคนนี้เขาก็ไม่เห็นจะว่าอะไรเลยต่างๆนานาถูกไหมนี่นี่
ลองฟังดูนี่ลองฟังลุงนี้ก่อน
แสดงตั้งสองเรื่อง แล้วอย่างในในหนังเนี่ยอีตุ๊กกี้ด่ากูอะ
มันเล่นเป็นผีแล้วกูเล่นเป็นหมอผีไม่โกรธ
จนตายเลยเหรอมันคือการแสดง เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์นี้
ตอนเย็นเขาก็ตั้งโต๊ะแล้วก็ขอโทษพร้อมกับมดดำ อ่ามีขอ
ไม่ใช่ตอนเย็นเธอคืนนั้นเลยตอนคื นนั้นเลยขอโทษคืนนั้นเลยถูกไหม
ตอนที่แพรรี่ไลฟ์อยู่ฉันก็แบบว่าทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยคือ
ก็เลยอัดเทปเอาไว้ อัดเทปขอโทษวันนั้น ก็คืออัดตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยฉันบอกพี่พี่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษนะ
ถ้าไม่ขอโทษเนี่ยมันจะไปกันใหญ่แล้วแบบ จะทำงาน ลำบาก เพราะอัน นี้คือ ชุดวันนั้นที่ที่ถ่าย
โอเคถ้างั้นอธิบายใหม่ก็คือสรุปแล้วนะ หลังจากที่ไพวันพูด
กำลัง ไลฟ์อยู่กำลัง ไลฟ์อยู่แพรรี่ พูดกำลังไลฟ์ อยู่แล้วอีกมุมนึงเนี่ยทางมดดำก็ขอให้ทางฝั่งของ
บอกพี่ว่าคือ อย่าไปบอก เขาเลยนางก็บอกพี่หนูไปคุยกับเขาบอกพี่ลีน่าบอกให้ขอโทษ
พี่ต้องขอโทษอันนี้คือแบบจะไปขอบอกต้องบอกเขาพี่ต้องขอโทษ
ตอนแรกนางก็บอกนางไม่รู้นางไม่ได้ผิดนะนั่นคือการแสดงบอกพี่
แต่วันนี้มันต้องต้องขอโทษ ถ้าอย่างนั้นหนูเคยเจอคือฉันไม่พร้อมที่จะรับทัวร์แล้วว่าเธอ อืม
เข้าใจทีเนี้ยพออีกวันนึงเนี่ยหลังจากที่เขาอัดขอโทษไปแล้ว
แกก็ยังออกมาด่า พอด่าเสร็จปุ๊บคุณปล่อยคุณปล่อยคลิปนี้ออกไปว่าขอโทษ อืม
ก็ไม่จบก็ยังด่าต่อว่าแล้วล่าสุดวันนี้ไปแจ้งความ ใช่ไหม อ่าใช่
แต่ฉันไม่ได้สามแสนนะอันนั้นคืองานคลินิกเพื่อนฉันนะเธอ
เขาบอกให้มดดำไปโดนบ้างไหมคืออย่างนี้คือคือจริงผมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ต้องอธิบายก่อนนะผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะพี่ลีน่า
แต่จริงแล้วผมขออนุญาตพูดแบบนี้สิ่งที่พี่พี่ลีน่าทำเนี่ย
ผมว่าอันนี้มันไม่ควรอยู่แล้ว คือพี่น่าจะเอาผมไปเปรียบเทียบกับ
ไพวันไม่ได้หรือเอาไพวันเปรียบเทียบกับผมไม่ได้เพราะมันเรา
เรามันอยู่คนละบริบทกันคือผมเองก็เป็นคนที่แบบ
ผมผมผมถูกว่าไหมอย่างปัจจุบันนี้ก็มีคนว่าผมนะ อื
มีบุคคลบางคนเนี่ยว่าผมแล้วก็ว่าผมทุกวันด้วย อื
แต่ว่าผมมีวิธีจัดการตัวเองคือผมไม่ได้ให้ค่า
ผมก็ปล่อยไปแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของของแพรรี่เขาไม่เหมือนกัน
คือเขาเป็น แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ใส่วิก
คือเขารู้สึกว่าเขากำลังอยู่หน้าจอที่มันเหมือนไม่ได้
อย่างอย่างพี่ลีน่าบอกว่าตอนฉันเล่นกับตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ก็ด่าฉันอยู่
ทำไมงั้นฉันต้องโกรธเพราะมันคือการแสดงที่มันเป็นหนังไง
ภาพยนตร์ มันคือหนังไงเออหรืออย่างผมเองเงี้ย
ถูกป่ะพี่ก็ไม่โอเคนะ มันอยู่ที่บริบทของแล้วแต่แล้วแต่บุคคลไง
คือพี่ลีน่าอาจจะมองว่าเรื่องเล็ก แต่สำหรับไพวันเขาเรื่องใหญ่ไง
อืม เหมือนกันอะชีวิตของพี่เรื่องพี่เนี่ย
บางทีเรื่องของพี่มันใหญ่อะแต่เขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กก็ได้ไง
เหมือนตอนนี้ที่พี่กำลังมองว่าโอ้โหพี่เส้นเลือดในสมองแตกจะตาย
พี่แบบนี้ปัญหาพี่ใหญ่มากเลยแต่พี่เชื่อไหมสังคมมองว่าปัญหาพี่แม่งแบบเล็กมากเลย
อืม พี่ก็แค่ไปหาหมอพี่จะมานั่งบ่นอะไร
เนี่ยเหมือนกันถูกป่ะ คือทีนี้พี่ลีน่าไปใช้แบบเนี้ยผมว่า
ไม่ถูกเรื่อง ผมพูดไปอย่างนี้ผมก็ไม่รู้พี่ลีน่าจะมาด่าผมหรือเปล่านะ
อืมแต่ว่าผมมันมันคือข้อเท็จจริงอะมดดำมองไงอะมดดำอยู่ตรงนั้นอะ
ก็นั่นแหละก็พูดไม่ออกเพราะเราก็ไปเอาเข้ามาจริง
ก็พูดตรงก็เป็นคนเราไปเชิญเข้ามาถูกต้องไหมล่ะ
แต่แค่ไม่รู้ว่าใน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
เพราะเราก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเมนึกออกป่ะล่ะคือ
จะเป็นอย่างนั้นอะอย่างที่เขาพูดอะก็จริงแหละ
ฉันทำให้เธอดังเออก็ก็จริงอะเขาคงจะทำให้เราดังอะ
มันคิดอย่างนั้นไม่ได้หรอกมันอย่างนี้มัน กลายเป็นแบบแต่วันนั้นคือในมุมพี่พี่อยู่ใน
ที่เกิดเหตุตรงนั้นพอดี คือถ้าเกิดพี่รีน่าพูดแบบนี้นะ
ผมบอกให้เลยว่าการที่จะทำให้รายการรายการหนึ่งดัง
ที่วิธีการแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นแบดพีอาร์
แล้วพอสุดท้ายนะคนจะใช้วิธีแบบนี้ สร้าง กล้องสร้างรายการแต่ขอ
แต่อันนี้คือเขาไม่รู้นะต้องบอกก่อน รู้ มันเป็นคนอภิหนุ่มรู้จักมะดำดีเป็นยังไง
อะไรที่แบบเป็นข่าวมะดำหนีด้วยซ้ำไปนึกออกป่ะอะไรที่เป็นข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่อยากจะเอาตัวเองมาเจ็บอีกแล้วอะอะไรที่เป็นข่าวเป็นอะไรหรือแบบว่า
อะไรที่หนักหนีด้วยซ้ำไปไม่เอาอะไรเลยแต่อันเนี้ยเฮ้ยมันเป็น happening ที่แบบ
อะไรวะ คือเออไหมคือ เออ แล้วมันดันเป็นภาพเหตุการณ์ที่ไลฟ์อยู่ด้วยไงสด เลยอะ อืม ใช่ ใช่ จริง
แล้วแบบว่า คือคือเอางี้พี่ลีน่าผมเชื่อว่าคนที่เห็นภาพอะ
ไม่มีใครเข้าข้างพี่ คือไม่ได้พูดเพื่อให้พี่แบบ
เส้นสมองแตกนะ แต่คือข้อเท็จจริงบางเรื่องพี่ก็ต้องยอมรับเหมือนกัน
มันจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้จริงๆเพราะว่าวันหนึ่งพี่ก็ต้องเจอแพรรี่อีก
แต่แพรรี่เขาบอกเขาไม่เอาแล้วนี่ เขาไม่เจอแล้วอันนี้ก็ไม่ได้จับเขามาเจอกันนะ
แต่คือประมาณว่าทั้งคู่อะมันคือมันพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะทุกคนก็หวังดีทั้งคู่อะ
พี่มดเดี๋ยวหนูช่วยโปรโมทรายการพี่ให้นะอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งทั้งที่มันอันเนี้ยมันอยู่นอกเหนือที่เราว่าเขาว่าจ้างเขาอันนี้ถ้าพูดจริงอะ
คือเหมือนมันต่อเทปมันนอกเหนือแล้ว
อะไรอย่างเงี้แต่ทุกคนก็หวังดีคือแบบว่าพูดอะไรเยอะก็ไม่ได้ไง
นั่นแหละอันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวจริงนะ
แล้วตอนนี้มันมีประเด็นถึงขั้นที่ว่าเขาจะแบนพี่รีน่ากันเลย อืม
สังคมก็บอกว่าอย่าเอามาออกอีกอืมแล้วแบบเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่แบบหลายคนดูแล้วมันไม่เหมาะ
อะไรแบบเนี้ยมันก็ไปถึงเรื่องงานการกันแล้วตอนเนี้ย

ก็บอกว่าไอ้เหตุการณ์กระชากวิกที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมแต่อย่างใดนะฮะ
เป็นการตัดสินใจของตนเพียงผู้เดียว นะครับ
แล้วก็มาเกิดดราม่าขึ้นส่วนในกรณีของมดดำกระชาพาตนเอง

แถมยังควักเงินส่วนตัว หนึ่งหมื่น บาทให้กับตัวเขาเองไปกินข้าวด้วย
เนี่ยครับ เอ่ออันนี้น่าจะเป็นข่าวเก่า อืม อันนี้เป็นข่าวเก่า อืม อืม
แต่ว่าประเด็นล่าสุดเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ
ชากวิกผมแครีโดยทั้งคู่แสดงภาพยนตร์เรื่องเดียวกันคือเสือเพ่น
อ่าคืออันนั้นมันไม่มันมันไม่เหมือนกัน

คืออันนั้นน่ะพี่พศอานนท์เขามีการพูดกันไปก่อนอยู่แล้ว

อันนั้นเป็นการตกลงปลงใจของทางฝั่งของ ของอะไรนะ

ไม่รู้อะตัวมันเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ

ทุกคนก็มารออะปกติมันก็ไม่เคยสัมภาษณ์อยู่แล้วป่ะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวลอง ดูว่าจะเคลียร์กันยังไงเนาะอะอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น ว่า กันไป
ต้องบอกว่าทางกรกตเองเนี่ยค่ะเขามีการจัดสัมมนาเลยนะพี่นะ
สัมมนาเรื่องของการสร้างความรู้แล้วก็ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายของสื่อมวลชนสื่อออนไลน์นี่แหละค่ะ
ผู้เข้าร่วมสัมมนาก็จะมีตั้งแต่สื่อโทรทัศน์จำนวน สิบเก้า แห่งด้วยกันนะคะ หนังสือพิมพ์ สิบเอ็ด แห่ง
สำนักงานข่าวต่างประเทศเนี่ยเจ็ดแห่งสื่อออนไลน์สื่อวิทยุรวมไปถึงเครือข่ายสำนักงานกกตอีกเจ็ดแห่งด้วยกัน
ก็ไปจัดสัมมนาโดยเลขาธิการกรกตก็เป็นประธานในพิธีเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงหนึ่งมีการออกมาบอกลักษณะเหมือนประมาณว่าความสับสนของประชาชนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากสื่อมวลชน
แต่อยากจะฝากถึงคนที่ไปออกรายการเขาบอกว่าก่อนไปออกขอให้ศึกษากฎหมาย
ทราบว่าบางท่านเป็นคนที่ประชาชนรู้จักดี
แต่การให้ความเห็นไม่ได้ดูกฎหมายเลยเนี่ยทำให้ทางสำนักงานต้องออกไปชี้แจงกับเรื่องนี้มาก
เพราะการเลือกตั้งคือการใช้กฎหมายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ยอมรับว่ากรกตมีความสับสนอยู่สองประเด็นค่ะ
คือหนึ่งเรื่องของการรายงานผล แล้วก็สองคือเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
เรื่องการรายงานผลเนี่ยมีสองอย่างก็คือแบบเป็นทางการสองคือแบบไม่เป็นทางการ โดยผลแบบเรียลไทม์เนี่ยหลังการเลือกตั้งเราก็ทำและครั้งนี้ก็เป็นแบบเรียลไทม์
แต่ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันเป็นการรายงานแบบนำผลคะแนน ห้าต่อสิบแปด
โดยเมื่อได้รับผลจากการรวมคะแนนเนี่ยเราจะเอาผลห้าต่อสิบแปดไปปิดประกาศที่หน้าหน่วยแล้วก็นำคะแนนเข้าระบบ
ซึ่งก็จะทราบคะแนนเนี่ยเวลา สิบเก้า นาฬิกาแล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบสอง นาฬิกาก็คือ สี่ทุ่มในวันนั้นนะคะก็จะทราบผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่เป็นทางการ
ส่วนเหตุผลที่กกตเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันรายงานผลเนี่ยเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันนั้นยังไม่สามารถแก้ไขระบบที่มีคนกรอกข้อมูลผิดพลาดได้ อื
เนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะเราต้องใช้คนกรอกข้อมูลที่เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งการกรอกคะแนนกว่าเจ็ดสิบชุดเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยล้าแล้วก็อาจจะมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ดังนั้นเราต้องการความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำเพื่อสื่อมวลชนและประชาชนเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำระบบเสร็จแล้วแต่ก็ต้องการซักซ้อมกับ
ชนในเรื่องของการใช้ระบบที่จะรายงานผล หลายคนก็ไปถามอะค่ะว่าความโปร่งใสมันอยู่ที่ไหนอะ ต้องบอกว่าความโปร่งใสบางอย่างเห็นได้เลยอย่างเช่น การนับคะแนนหน้าหน่วยซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากผลคะแนนที่ปิดที่หน้าหน่วย ส่วนเรื่องของบัตรเลือกตั้งทำไมไม่มีสัญลักษณ์พรรค อันนี้กฎหมายกำหนดไว้ว่าสีของบัตรและหมายเลขของผู้สมัครต้องแตกต่างชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้มีชื่อและสัญลักษณ์พรรคนั้นมันจะไม่
เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็จะเกิดความสับสนต่อประชาชนโดยอาจที่จะบอกว่าเป็นเหตุให้คนไปร้องได้ว่ากกตเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ก็เลยกลายเป็นว่าอะบัตรเลือกตั้งก็คือ กำหนดไว้ว่าสีของบัตรกับหมายเลขของผู้สมัครต้องแตกต่างกันแบบชัดเจน เป็นอย่างนั้น อืม กำลังจะพูด เอืมอืม ซึ่งไทยรัฐของเราเนี่ยเขารับ อาสาสมัครหนึ่งแสนคนนะฮะ จริง ไทยรัฐของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ไทยรัฐ ทุกทุกอย่างไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยเขาก็รับอาสาสมัครนี่ย อืม
เพื่อที่จะไปประจำอยู่ตามหน่วยเลือกตั้งคือไปสังเกตการประจำหน่วยเลือกตั้งเลยก็คือเอาละเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีทำอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยๆมีผู้สังเกตการไปนั่งเฝ้าไว้เลย ก็คือรับสมัครมาเลยอันนี้นะคะทั่วประเทศก็จะมีตามจุดต่างๆเดี๋ยวต้องรอดูจริงๆต้องบอกมี หลายหน่วยงานที่ทำเนาะอืมอืม เนาะ จริงซึ่งวัน นี้เราค่อนข้างจะคนตื่นตัวเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างจะสูงจริงๆ ใช่เขาบอกว่าคนที่เพิ่งจะได้เลือกตั้งครั้งแรกรอบที่จะถึง สามจุดสาม ล้าน ใช่ ใช่ถูกต้อง สามล้าน กว่าคน สำหรับ first first vote ใช่ไหมฮะ สาม
ล้านกว่าคนอะจริงๆถ้าสมมุติเอาแบบบัญชีรายชื่อนะ สามล้านกว่าคนได้ปาร์ตี้ลิสต์เกือบสิบคน เดี๋ยวพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ เอา คุณหนุ่มเชิญฮะผบตร เกี่ยวกับแฮกเกอร์ ครับ
ก็ผบตรนะฮะก็เผยนะตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะสำหรับสิบโทแฮกเกอร์นายเนียนะครับ
ก็วันนี้นะครับทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็เปิดเผยนะครับถึงความคืบหน้ากรณีที่จ่าสิบโทแฮ็กข้อมูลส่วนตัวของคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้าน
รายการจากหน่วยงานรัฐแล้วก็ไปเผยแพร่ผ่านบนเว็บไซต์นะฮะ
บอกว่าได้มีการประสานไปยังผู้บังคับบัญชาฝ่ายทหารแล้วนะครับ
ซึ่งก็ทราบว่าทางทหารเนี่ยได้มีการจัดชุดไปติดตาม
ส่วนทางตำรวจนะครับก็ยังจัดชุดไปติดตามเช่นกันครับ
หากเจอตัวก็จะทำการจับกุมตัวทันทีครับ โดยตอนนี้ตำรวจเองได้ทำหนังสือไปแล้ว
ขอให้ส่งตัวภายในเจ็ดวันหากเขาไม่ทำงานจริง
ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขาดราชการด้วย
เรื่องนี้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการติดตามตัวก่อน
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีการจับกุมตัวได้และมีการร้องขอให้ปล่อยตัวนั้น
ไม่เป็นเรื่องจริงเป็นแค่กระแสข่าวลือเฉย
เบื้องต้นได้ออกหมายจับหนึ่งหมายจับนะครับส่วนภรรยาผู้ก่อเหตุทราบว่ามีการออกหมายเรียกไปแล้ว
ส่วนกรณีที่ข้อมูลส่วนตัวของคนไทยจำนวน ห้าสิบห้า ล้านรายการรั่วไหลออกไป
จะมีความเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งหรือเปล่านั้นทางฝั่งของผบตรบอกว่า
ตอนนี้ไม่ทราบวัตถุประสงค์นะครับของผู้ต้องหาเนื่องจากยังไม่ได้ตัวมาสอบสวนครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกตอนแรกบอกจับได้แล้วเบื้องต้นคือยังจับไม่ได้

พลเอกประยุทธ์

คือตอนนี้วันเด็กไงที่คนเขาเอารูปพลเอกประยุทธ์มาออก

ภาพนี้อยู่ ก็คือตอนแรกแรกคนก็สับสนกันไงพบตรบอกจับได้แล้ว
ปรากฏว่ารัฐมนตรีบอกว่ายังจับไม่ได้

ตอนแรกก่อนนั้นที่อ่านเนี่ยก็มีกระแสออกมาว่ามันหลุดมาจากหมอพร้อมใช่ป่ะคะทีแรกเลย
ทางทางคนที่ทำหมอพร้อมเองก็บอกว่าอ่าไม่ใช่หรอกไม่หลุดออกมามีระบบดีมากๆเลย
พอตอนหลังมันมีปัญหากันออกมา
ก็ออกมาชี้แจงอีกทีว่าเนี่ยน่าจะมาจากหมอพร้อม

ไม่หรอกแต่เรื่องนี้ถ้าคุณสรยุทธ์ไม่โพสต์

พี่ยุทธ์วันนั้นพี่ยุทธเป็นคนโพสต์ว่าโอ๊ยทำไมข้อมูลผมไปแล้วก็ส่ง

ก็คือโดนไปแบบหลายคนเลย
โดนหมดแหละพี่หนุ่มเพราะว่าจะห้าสิบห้าล้านคน

อืมเนาะ
หนุ่มไปสร้างบ้านที่ไหนก่อน
พี่หนุ่มสร้างบ้านให้หนุ่มกัญชัย

ตลาดดำเนินสะดวกอยู่ไหนอะ

คือเขาบอกว่ามาส่งบ้านนะตลาดดำเนินสะดวก

ประกอบบ้านเสร็จไม่มีใครมาดู
พอส่งภาพไปตอบกลับมาให้ทำนั่นทำนี่

พองานช้าหน่อยก็ทักไปหาลูกค้าท่านอื่น

ดำเนินสะดวกพวกเราไม่เคยมีบ้านอยู่กันนะครับ
ผู้รับเหมาเนี่ยซุดเลยเขาบอกแถมเจ๊ง
ดีใจนึกว่าได้สร้างบ้านให้หนุ่มกัญชัย
คนงานเก้าชีวิตเนี่ยถูกลอยแพร่

เพิ่มก็อ้างบอกหนุ่มกัญชัยได้มาซื้อที่

เพื่อที่จะทำออฟฟิศแล้วคุณหนุ่มจะรับผิดชอบ

เพราะว่าทางผู้รับเหมาเขาดีใจมากเนี่ย

เบิกเงินอะไรไปก็ไม่ได้อย่างเดียวเลย

พอติดต่อไปที่รายการโหนกระแส
ทีมงานหนกระแสก็ติดต่อกลับมาเร็วมาก

ก็บอก ผมก็บอกว่าผมไม่เคยไปสร้างบ้านที่นี่

ไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยจ้างใครไปทำอะไรด้วยเนี่ย
เขาก็บอกว่าตอนนี้ขยับไปไหนไม่ได้แล้ว

ไม่มีแม้กระทั่งค่าน้ำมันรถกลับบ้าน

ทีมงานอยู่กันแปดเก้าคนติดแงกเลย

พอได้หมุนให้ทีมงานคุณลุงคุณน้ามีงานทำทำงานด้วยความจริงใจมาตลอดเร็วบ้างช้าบ้างตามธรรมดาราคาบ้านก็ไม่ได้
ธุขออย่าได้เจอแบบนี้อีกเลย แบบนี้พี่ต้องไปแจ้งความไหมเขาแอบอ้างใช้ชื่อพี่ไปหลอก คนอื่น ก็ว่าจะไปแจ้งความเพราะที่พี่รู้พี่รู้แต่วันเสาร์ เรื่องนี้พี่รู้แต่วันเสาร์เพราะว่าเหมือนแบบอ่าเหมือนแบบทางเขาก็ติดต่อมา เนี่ยฮะ อืม อืม เพราะไม่งั้นมันอาจจะมีกรณีอื่นๆที่แบบแอบอ้างเอาชื่อไปใช้แล้วก็ไปหลอกคนอื่นแบบเนี้ยใช่ ไหม อืม เอ้าดูใช่ อืม
เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะกรุงเทพมหานครในช่วงนี้ต้องบอกว่าปริมาณฝุ่น สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน สถานการณ์แนวโน้มดีนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เองค่ะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนี่ยอากาศอาจจะมีแบบว่าปิดในบางพื้นที่ฝุ่นก็อาจจะกลับมามี ก็เพิ่มการเฝ้า
ระวังในพื้นที่นะคะสำหรับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะ มีแนวโน้มที่ควรเฝ้าระวังในพื้นที่ก็คือภาคเหนือตอนบนยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด

ขนาดแท็กพระรันยูเห็นไหมเอารูป

อืม คือแบบเชียงใหม่หนักมากแล้วแบบว่า

ไม่รู้จะพูดไงอะแต่เขาบอกอดทนอีก

พฤษภาคมหวังว่าฝนจะต้องมา
ขนาดฝนตอนนั้นที่บอกพายุฤดูร้อนเข้าอะ

พายุฤดูร้อนเข้ามาไม่กี่วันเองค่ะ
แล้วบางพื้นที่ก็ไม่ได้มีฝนตกไม่ได้มีลูกเห็บอะไรเท่าไหร่ด้วย
หนึ่งก็ฝุ่นก็กลับมาอีกเหมือนเดิมเพราะมันยังมีการ เผาอยู่อะเนอะ
อืม โอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละจ๊ะอย่างที่บอกว่าจ๊ะเป็นผู้เสียหายจาก ฟอเร็กซ์ สาม ดี จริงๆเลยนะฮะ
ณตอนนั้นนางก็เป็นคนแรกที่ออกบอกเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เงินคืนเมื่อไหร่จะได้เงินคืน

แต่ละต้นเพราะว่านางนางหมดไปเยอะเจ็บมาเยอะ

คือล่าสุดยายจ๊ะนะฮะนงพนีเขาโพสต์กลางเฟซบุ๊คส่วนตัวโดยระบุข้อความว่า
สรุปคู่กรณีที่จะฟ้องขอเลื่อนการมาขึ้นศาล
ปรากฏว่าเอ้าไปเสี้ยใบเตยหรือเปล่า
เขาบอกตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเขาไปไปต่อจากคนไหนเนอะ
ไม่ใช่แต่วันนี้จ๊ะบอกเขาไม่เคยพูดถึงใบเตยเลย
เขาไม่เคยพูดถึงใบเตยใบเตยไม่ได้อยู่ในสารระบบเขา
ที่เขาบอกว่าขณะไม่ได้เป็นคนมามาชวนใครไปลงทุนเขาว่าอย่างนั้น
เขาบอกแต่แจ้งทางเรามาว่าพร้อมที่จะเจรจากลายเกลี่ย
ก่อนที่จะทำให้รายละเอียดเพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวว่า
ฉันเสียทั้งเงินที่โดนหลอก เสียความรู้สึก เสียเวลาเสียเงินค่าทนาย อืม
เสียเงินค่าธรรมเนียมศาล ให้รู้ไว้เลยกูยังเสียได้อีก
ขอแค่พวกมึงเข้าคุก อืม
เขา action ตลอดนะตั้งแต่ต้นเลยอะ

ไม่ใช่พี่เตยนะคะจะพูดไปหลายรอบแล้ว
คนที่ชวนจะลงทุนเขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาว่าชื่อเหมือนนักแสดงคนหนึ่ง นักแสดงหญิงคนหนึ่ง

บอลเชิญยิ้มก็บอกขอให้น้องน้องได้คืนนะคนดีของพี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ
ครับ แล้วก็รู้สึกว่าทางฝั่งนั้นนะเขาจะติดต่อคุณจ๊ะไปด้วย
นะครับ อ้าวโอเคนะครับ
อะไปดูน้องใบเฟิร์นนะคะอวดแฟชั่นเซ็ตนี้เข้าไป
รูปไหนมา ดูสินี่ชุดนี้นะคะ
เรียกว่าคู่นี้ก็ทวีความหวานกันซะทีเดียวล่ะค่ะ

ความสัมพันธ์ที่พัฒนาจากคู่จิ้น
สำหรับน้องนายนพัฒน์แล้วก็น้องใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ

ให้สื่อแล้วก็แฟนได้แบบจิกหมอนกันตลอดเลย
ล่าสุดใบเตยโพสต์ชุดนี้ค่ะเป็นแฟชั่นแสนน่ารัก
ใบใบเฟิร์น ใบเฟิร์น เออใบเฟิร์นค่ะขอโทษเขาหูเห็นไหม
อ่านข่าวใบเตยอยู่วันนี้ใบเฟิร์นนะคะ
ก็มีแบบว่าแอบซ่อนด้วยความเปรี้ยวพร้อมกับระบุว่าเทสกล้องใหม่
งานนี้แฟนแห่เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ชมกันสนั่นเลย
แต่ที่หลายคนโฟกัสคือความวัยแสงของหนุ่มนายค่ะ
ที่โพสต์ปุ๊บกดไลค์แบบเร็วมากนะคะ
คนก็ตามเช็คเลยดูสิเห็นไหมเหมือนแอบส่องแอบเฝ้าแฟนสาวอยู่ตลอดเวลา
สวยนะใบเนี่ยสวยนะ
ไบท์ก็เป็นคนน่ารัก สวยเนี่ย ดูสิ สวยเลยแหละ
โพสต์ปุ๊บนายกดไลค์ปั๊บอย่างนี้เลยนะคะ

ต้องบอกว่าทำเอาแฟนใจหายเลยทีเดียวนะคะ
ก็เรียกว่าโบกมือลาตำแหน่งกัปตัน
บอกว่าประกาศเลยว่าจบการศึกษาบอกลาตำแหน่งกัปตัน
พร้อมที่จะลุยหน้าที่ใหม่ในตำแหน่งผู้จัดการวง

จันเคนทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
ก็ส่งท้ายตำแหน่งบนเวทีบอกว่าดิฉันเชอปางอาริกุล
มีการประกาศจบการศึกษาของเชอปางจริง
ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องกันเต็มเลยค่ะ
ครับ นานจะ ก็ค่อนข้างจะนานแล้วเนอะ ไปเล่นละครไปเล่นซีรีส์ซีรีส์ไปเล่นหนังมาแล้วด้วย นานมาก

ยังจำได้ยังอยู่อยู่ที่สตูเก่าอะเพลงเนี้ย
ทุกคนต้องเต้น เออต้องเต้นเพลงเนี้ย
ใช่ไหมเออห้าหกปีได้ว่า อืม เนาะ
เอาไปดูรถเมย์บ้าง
นี่นะรถเมย์นะก็ถ่ายรูปนะครับลองไปดูหน่อย

ดูดิ อ่านข่าวก็แอบแอบนั่งดูลูกไปด้วย แล้วนางก็นั่งดู อ้าวดู

ไปงานแต่งงานเพื่อนพี่บอล

น่ารักมากเลย ให้เจอ เขาเริ่มโต โครงผมเผิมโครงหน้าอะไรเขาเหมือน

ไม่ถ้าหนูออกมาทำงานที่บ้านจะมีกล้อง
แล้วหนูก็จะแอบดูว่าลูกทำอะไรอยู่

แม่หนูมาช่วยดูแม่หนูมาเป็นมาดูตลอด

ตอนนี้แม่มาอยู่หลานเล่นทั้งวัน

ไม่เห็นเลยเป็นไรเปล่าไม่รู้หายไป

จริงพี่เบาเท่าใครเจอตัว

ฟนคลับ แฟนแฟนเขาใส่ไข่ด้วย

มานี่ฮะรวยของจริง

เพิ่งถึงประเทศไทยเนี่ยเอาจริงว่าดิวอริสราเขาเพิ่งกลับมาจากไต้หวันใช่ไหม
กับดิวอริสรากับเซบัสเตียลีเนี่ยน้องไซรัสก็ไปเที่ยวอีกแล้ว
ไปบ้านเกิดคุณพ่อล่าสุดเนี่ยดิวได้โพสต์ภาพลงไอจีส่วนตัว
นี่ไงทริปมาเลเซียดูสิหลับปุ๋ยเลยลูกอืม
โอ้ยดิว ดู อืม ตอนที่เขามาออกไอ้สามแซ่บตอนนั้นนะ
คุยกับทางฝั่งของ ชมพู่ ชมพู่บอกมีเธอมีได้แล้วปุ๊บเนี่ยพี่ชมใช่ไหมเออ
แล้วก็มี หน้าเหมือน พ่อ ตา เหมือนแม่ เอ็ดตัวนะ มีปลาสิบเอ็ดตัว ปลาคาร์ฟ
หลับปุ๋ยขาวจั๊วเลยอะ เออน่ารัก

อยากมีโมเมนต์อย่างนี้บ้างไหมอยากมีลูกอย่างนี้ไหม

ก็เลี้ยงหลานก็เหมือนกันป่ะ

เราแก่เกินกว่าที่จะมานั่งคิดว่าอยากมีลูกหรือเปล่า
แล้วสี่สิบกว่าแล้ว

ก็คิดดูว่าหลานจริงแล้ว
เจอกันใหม่นะฮะขับรถขับลากลับบ้านกันดีออกต่าง

หลายคนเขาบอกว่าจะเริ่มออกต่างจังหวัด

เมาก็อยากขับเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ก่อนขอรบทรงชาติสวัสดีฮะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่